คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปนี้ว่อนโซเชียลเลย
เป็นคลิปที่มีการตั้งวงเล่าสูบบุหรี่ร้องโอเกะ
คือถ้าเป็นคนทั่วไปคนธรรมดาจะไม่มีปัญหาเลย
แต่ทีนี้เป็นพระสงฆ์องค์ขเจ้า
ตั้งวงกันแบบนี้ได้เหรอให้คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยนะฮะ หายจากโควิด ต้องกินทุกวัน น้องอยู่ทางพี่ ส่วนพี่นี่อยู่ทางคุณ
โอ้โหชิวเกินไปแล้ว
พระรูปหนึ่งก็นอนอยู่บนโต๊ะมีกับแก้มมีเหล้ามีเบียร์
พระอีกรูปหนึ่งก็ร้องเพลงตามเพลงที่เปิดอยู่นะฮะ
โพสต์เอาไว้บอกว่าพระที่เห็นเป็นถึงเจ้าคณะระดับอำเภอ
ในจังหวัดลำปางเลยตั้งวงสังสรรค์กันแบบนี้
สูบบุหรี่ กินเหล้าเปิดลำโพงร้องเพลงในบ้านสวนหลังหนึ่งนะครับ
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันขลมเลยล่ะฮะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็อยากจะรู้ความจริง
ก็ลงพื้นที่ที่วัดแห่งหนึ่งนะฮะ
ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
อยากจะไปพบตัวเจ้าคณะอำเภอ
เพราะว่าในโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นถึงเจ้าคณะอำเภอนะฮะ
ทีนี้เราไม่เจอเจ้าคณะอำเภอไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้านคือนางดวงฤทัยศรีปินตา
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโอ้โหเห็นในคลิปแล้วเหมือนกันฮะ
นั่นคือเจ้าคณะอำเภอจริง
แต่ตอนนี้เจ้าคณะอำเภอติดกิจนิมนต์ที่ต่างประเทศนู้น
และจะกลับมาช่วงต้นเดือนพฤษภาคม

ต้องรอให้เจ้าคณะอำเภอกลับมาก่อน
และรอให้ท่านชี้แจงเองนะครับ
ทีนี้นอกจากเจ้าคณะอำเภอในคลิปแล้วนะ
ยังมีพระอีกรูปหนึ่งอยู่ในคลิปด้วย
ผู้สื่อข่าวก็ลงไปพื้นที่อีกวัดหนึ่งนะฮะ
ในพื้นที่ตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนี่แหละครับ

พระกล่ำเป็นพระลูกวัดที่ปรากฏในคลิป
พระกล่ำยอมรับว่าเออเป็นเรื่องจริงนะ

คือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมอาตมาเดินทางไปเอาหินมาสร้างกำแพงวัด
และไปเจอกับท่านเจ้าคณะอำเภอที่บ้านในสวนของท่านเจ้าคณะอำเภอนั่นแหละ
มีการนอนค้างกันหนึ่งคืน
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีเจ้าคณะอำเภอกับอัตมาก็คือพระกล่ำเนี่ยแหละฮะ
โดยคนขับรถของเจ้าคณะอำเภอเป็นคนแอบถ่าย

แล้ววันนั้นยอมรับว่าอัตมาก็ดื่มสุรากันจริง
ไม่มากหรอกดื่มเพื่ออะไรเจ็บแอว

เหล้าและอาหารคนขับรถของเจ้าคณะอำเภอเป็นคนซื้อมาเอง
เหมือนคนขับรถเป็นคนจัดฉาก
แล้วก็น่าจะเป็นคนแอบถ่ายคลิปอาตมากับเจ้าคณะอำเภอนะฮะ
สองแก้วเนี่ยไอ้เดนะเอาสองแก้วอะเนาะ เออมากินหมดเจ็บหลังเจ็บเอว คือปกติแล้วเนี่ยท่านคิดว่ามันสาเหตุ
นี่นะ หลวงก็ตากผ้าละไว้เสียผ้าละไว้นะทีนี้หลวงพ่อก็ไป
โป๊ดแกจ้ะ ไปปลดเสื้อผ้าที่ตากไว้นั่นน่ะ แล้วก็เลยโมโหตอนนั้นน่ะ โอ้เจ็บหลังเจ็บแอวนะฮะแต่ว่าเนี่ยพระกล่ำบอกว่าน่าจะเป็นการ
ในการลบคลิป สามพัน บาทนะฮะ
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวก็ไปถึงบ้านของนายเสถียร

นายเสถียรกลับไปบวชเป็นพระสงฆ์อีกแล้ว
เรื่องนี้ต้องรอนะฮะทางคณะปกครองสงฆ์จังหวัดลำปางเนี่ย

แล้วก็รอตามตัวท่านเจ้าคณะอำเภอที่ปรากฏในคลิปด้วยนะครับ